ผมเคยสั่งไตปลาไตปลาที่ยังไม่ได้หล่น

ปรากฏว่าบริษัทขนส่งเขาก็โทรมาเลยนะ

เขาบอกตอนนี้ของของคุณนัทพงศ์เนี่ย

แต่ปรากฏว่าของในกล่องมันแตกค่ะ

พอเปิดดูเสร็จปั๊บเขาบอกว่าไอ้ของที่ผมสั่งเนี่ยมันแตกไปขวดนึง
เขาขออนุญาตบรรจุให้ใหม่แล้วก็ซีนกล่องให้ใหม่
เราบอกเราโอเคเพราะของแบบนี้มันแตกได้ แตกได้
อันนี้คือความรับผิดชอบของบริษัทขนส่ง
แต่ไอ้กรณีที่ถ้ามันแตกแบบเขาไม่ดูแลของเรามันจะเป็นยังไงล่ะก๊อฟ
เป็นแบบนี้แหละคือพูดถึงเรื่องนี้นะผมว่าหลายคนมีประสบการณ์
ไม่อยู่บ้านคนส่งก็ไม่ยอมโทรหาพอไม่อยู่บ้านทำยังไง
โยนเข้าไปโยนเข้าไป แล้วถ้าเกิดมันเป็นของเหมือนที่พี่เบิร์ตสั่งมา อันนี้เอาง่ายเข้าว่า
ถ้าเกิดมันเป็นขวดแก้วเป็นอะไรแล้วมันแตกได้ทำยังไง
อันนี้ภาพนี้คือเจ้าแรกเจ้าแรกมาเขาก็สอดรั้วมาวางไว้ที่รั้วข้างล่างใช่ไหม
แต่อีกเจ้าหนึ่งเหมือนบ้านนี้เขาสั่งของมาเยอะเหมือนกัน
อีกเจ้าหนึ่งมาปุ๊บโยนตึกแบบนี้โยนตึกแบบนี้
คือโอเคแหละไม่ได้โยนแรงไม่ได้โยนเข้ามาถึงข้างใน
แต่ความรู้สึกคือแล้วถ้าของข้างในมันเป็นของที่บอบบางอะ
เป็นของที่มันแตกง่ายล่ะจะทำยังไงเขาก็โอเคละ
ไม่ค่อยถูกใจกับพฤติกรรมแบบนี้เท่าไหร่นะฮะ
คุณผู้ชมก็เห็นแล้วว่านี่เห็นไหมเจ้านี้มาก็โยน
โยนตึ่งโยนตึ่งแบบนี้นะฮะเออผมว่าหลายคนก็มีประสบการณ์ในการสั่งของแหละครับ
บางทีไม่อยู่บ้านก็ต้องเนี่ยฮะ ให้เขาวางไว้หน้าบ้านแบบนี้นะครับ
เห็นหมดเลยฮะว่ามีพนักงานหลายบริษัทมาส่งของนะครับ
แรกเขาเอามือสอดพอกล่องมันสามารถสอดได้ก็สอดเข้ามาวาง
กล่องไหนที่เขาไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกับว่าเขาก็มาถึง
เขาก็หย่อนลงมาทิ้งลงมาข้ามรั้วเข้ามาอย่างนี้ครับนะครับ
ก็เลย ทางเพจเองนะฮะอยากดังเดี๋ยวจัดให้คิมซิกเนเจอร์
เขาก็เอามาโพสต์ต่อข้อความบอกว่าควรทำอย่างไรกับพนักงานส่งของแบบนี้ดี
โทรหาผู้รับโยนสินค้าใส่บ้านลูกค้าอีก
กล่องแรกขนส่งหนึ่งก็ไม่โทรเหมือนกันแต่ว่าเอาค่อยวางก็ยังโอเคแหละนะ
แต่อีกกล่องนึงมาก็วางแรงหน่อยอาจจะของแตกของพังก็ได้นะฮะ
เขาก็บอกว่าก็เคยเจอเหมือนกันแหละนะตอนแรกก็โทรแจ้งหลังไม่ค่อยโทรแจ้งเหมือนกัน
บางคนก็บอกว่าโอ้โหนี่ยังดีนะในการแบบใช้วิธีการหย่อน
บางคนเขาโดนแบบเครื่องข้ามรั้วเข้ามาในบ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาปั๊บรถฟับเข้ามาอย่างนี้
เครื่องเลยอะอารมณ์เครื่องนะคุณผู้ชมไม่ใช่การโยน
บางคนเขาเจออย่างนั้นนะควรแนะนำถ้าเกิดว่ามีของมาส่งบ่อย
และไม่มีคนอยู่บ้านควรทำที่เอาไว้ให้เขาวางพัสดุโดยเฉพาะ
เออเข้าท่า เออทำแท่นทำกล่องทำตะก้าอะไรก็แล้ว
แต่ให้เขาหย่อนวางไว้จะได้ไม่เกิดความเสียหายกับข้าวของ
อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของชาวเน็ตที่เขามีประสบการณ์เนอะ
เข้าใจแหละบางทีคนส่งบางทีก็รีบบางทีก็ก็บ้านปิด
ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องหย่อนนะอะไรอย่างนี้นะ
เออรีบรีบเข้าใจแต่ว่าความรับผิดชอบมันก็ต้องมีด้วยไง
ต้องดูข้าวของเขาด้วยเขาจะเสียหายเอา ค่ะ คือบางเจ้าเนี่ย
ถ้าส่งไม่สำเร็จเนี่ยเขาตัดยอดวันนั้นไม่ได้
เขาจะไม่ได้ตังค์วันนั้นมันก็มีเหมือนกันนะ
เขาโทรมาหาผมแล้ว บางทีมาส่งของอะมาทุ่มกว่าแล้ว อืม ค่ะ เออ
คือบางทีเขาก็มีงานประจำแล้วเขามารับจ๊อปไงเราก็เข้าใจแล้วบอกว่า
พี่อย่างนั้นพี่มาส่งพรุ่งนี้แล้วกันอย่างนั้นผมขออนุญาตตัดยอดวันนี้นะครับ
เราเราก็เลยเข้าใจอ๋อเขาต้องส่งให้ถึงไง
เพราะไม่งั้นวันนี้เขาไม่ครบตามยอด ค่ะ
ต้องกดส่งงานตัดยอดอะไรไปแหละ
ก็เข้าใจเขาถ้าเขาบอกเรา เออนะฮะ